กลับมาช่วงนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะระบาดหนักอีกแล้วนะคะ
ส่วนจะเป็นใครเอาไปส่องพร้อมกันเลยค่ะ โดนหลายคนมากเลย
อันนี้คราวนี้เขามาเป็นแบบแพ็คคู่นะคุณมีให้เห็นทุกวี่ทุก
ก็คือสองนักแสดงสาวร่วมกวนผู้จัดการเดียวกันเลยอย่างคุณโมมนชนกแล้วก็น้องบัววันสิริ
ขณะเดียวกันที่ผู้จัดการส่วนตัวของโมบัวรวมไปถึงก่อนหน้านี้เคยโดนมาเหมือนกัน
เบลล่ารานีพรีมระนิดาแล้วก็พัดพัดรัดฟ้า
ออกมาโพสต์ย้ำเตือนแฟนคลับของนักแสดงเหมือนกันที่อยู่ในความดูแล
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ค่ะก็เคยมีกรณีแบบเดียวกันเนี่ย
เกิดขึ้นกับสาวพรีมแล้วก็เบลล่ามาแล้วด้วยนั่นเองนะคะ
หากใครเจอปลอมเนี่ยเดี๋ยวแจ้งความจับแม่
มีการดักคอเอาไว้แล้วไม่ใช่แค่วงการบันเทิงเท่านั้นที่โดน
ผู้สื่อข่าวของเราเองก็เพิ่งโดนมาหมาดเหมือนกันล่าสุด
มีการส่งให้เพื่อนบอกว่าให้โอนตังไปว่า
ด้วยความเห็นเป็นเพื่อนกันโอนมาปุ๊บอ้าวฉันไม่รู้เรื่อง
เพราะฉะนั้นแบบนี้ทางที่ดีก่อนจะโอนเงินโทรไปเช็คเลย
ว่าใช่เธอจริงหรือเปล่าถ้าใช่เดี๋ยวโอนให้

น่ากลัวนะเหรียญก็มีสองด้านดาบก็มีสอง

ยังไงก็ต้องระมัดระวังกันไว้ด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ